เพราะมีข่าวเกี่ยวกับเด็กเยอะเลยนะ
เด็กติดอยู่ในรถบ้างเด็กไปสนตรงนู้นตรงนี้บ้าง

แต่เด็กคนนี้เขาไปทำอะไรไปดูคลิปค่ะ

ไม่ดื้อ

มันเย็นเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเนี่ยเอาน้ำใส่ให้มันเย็นเย็นเนี่ย
คุณชิสาก็ดื้อยังไงก็ยืนอยู่หน้า
นะ ยืนเฉย ๆเออ ดื้อไม่ดื้อเดี๋ยวคุณก็รู้สังเกตที่
นิ้วนางนิ้วกลางข้างขวาของน้องคนนี้

เขาไม่ขยับขยื่นไปไหนเลยมันติดอยู่ที่รถกระบะ
เนี่ยคุณค่อยดูสิ นิ้วมันติดในร่องเนี่ย
ถูกมันหนีบอยู่แบบนี้ค่ะ
ติดอยู่ในการชน เออสนไม่สนก็ไม่รู้แหละ
ดื้อไม่ดื้อก็ไม่รู้แหละแต่ว่าไปไหนไม่ได้
ออกไม่ได้แล้วก็ต้องไม่ดื้อแล้วตอนนี้
จริงอยู่นิ่งเลยตอนนี้ไปไหนไม่ได้
โถเอ้ยลูกขวัญเอ้ยขวัญมานะคะ พี่ๆกู้ภัยสว่างคีรีธรรม ครับ
จุดวังสะพุงจังหวัดเลยเขาก็เลยรีบมาช่วย
เพราะว่าได้รับการแจ้งขอความช่วยเหลือว่า
ซอยไหนอะ มาช่วยหน่อยไม่ต้องไปซอยที่ไหนมาบ้านหลังนี้แหละ
แน่ซอยคอยแน่ มาช่วยหน่อยนะ
มีหนูน้อยวัยสี่ขวบคนนี้แหละนิ้วกลางข้างขวาเนี่ย
ติดอยู่ที่กันชนรถกระบะ เจ้าหน้าที่เห็นทันที อืม

เพื่อให้มันลื่นแล้วก็กะว่าจะดึงออก
ให้มันโดยแบบโดยง่ายอะ แต่ไม่ออกคุณผู้ชม ค่ะ
เนี่ยพยายามแล้วนะคะพยายามให้มันลื่นออกมันก็ไม่ออก
ก็เลยตัดสินใจงัดไม้แข็งแล้วกัน
เอาตะใบค่ะมาตะใบเหล็กนะ

ไม่ได้นะคะในเวลานี้ปาตะใบเหล็กออก
ค่อยตะใบไปเรื่อยใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมง
ถึงจะทำให้นิ้วของน้องเนี่ยหลุดออกมาได้

คิดดูสิเด็กสี่ขวบนิ้วเล็กแบบนี้แล้วมันติดอยู่อย่างนั้นน่ะ
โอ้โหเอานิ้วแห่ลงไปเท่านั้นแหละ

อยากรู้อยากเห็นแห่เข้าไปเอ๊ะมันมีรูมีช่องอะไรปรากฏว่า

ก็ผู้ใหญ่อย่างเรานี่แหละค่ะที่ต้องช่วย
พอหลุดออกมาได้เท่านั้นแหละคุณผู้ชม

ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเอาล้างมือเอง

ใช่ก็เอาล่ะอย่างไรก็ปลอดภัยค่ะ
รอดออกมาได้นะคะก็คงจะเป็นอุทาหรณ์สำหรับน้องเขาเอง
ว่าต่อไปก็คงไม่สนไม่เอานิ้วไปจิ้มไปแห่อะไรอีก
เราก็เตือนแหละทุกบ้านนะหลายบ้านก็อาจจะมีเด็กอยู่แบบนี้
อยากบอกแบบนี้เด็กตอนเด็กเขาก็ติดของเล่น

ติดอ่านข่าวที่ออฟฟิศที่ทำงาน
เป็นคนติดงานติดชอบติดทำงาน

คุณจะติดอะไรก็แล้วแต่แต่อยากจะบอกให้คุณผู้ชมติดหูเอาไว้นะคะว่า
ด้วยรักและห่วงใยจากใจตลอดข่าว